มีเหตุการณ์ที่ น่าเศร้านะฮะเพราะว่าเด็กชายวัยหกขวบคนหนึ่งเนี่ย
คือ อาของเด็กอะมีศักดิ์เป็นอา
นะความจริงก็เป็นคู่เขยกับพ่อนะครับ ลองสตาร์ทรถ
แล้วลืมไปว่าเข้าเกียร์หนึ่งเอาไว้นะฮะรถมันก็เลยพุ่งไปทับเด็ก
เสียชีวิตเนี่ยครับ โอ้โห เห็นข่าวนี้แล้วต้องบอกว่ามันเศร้าจริงๆนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาในท้องที่สพทุ่งใหญ่นะฮะที่นครศรีธรรมราช
มีเด็กชายวัยหกขวบคนหนึ่งถูกรถชนแล้วก็ทับลงไปด้วย รถกระบะคันนี้ครับ
ทำให้เด็กเสียชีวิตนะครับ กระบะอีซูซูสีขาวป้ายแดงนะ
ทางญาติพี่น้องก็พยายามรีบนำส่งโรงพยาบาลแล้วตอนที่ถูกชนแล้วก็ถูกล้อรถทับไปด้วยใหม่ใหม่นะฮะ
เป็นรถของคู่เขยกับรถของคนที่ก่อเหตุเขายังบรรทุกปลาอยู่เต็มคันรถ
ถูกพุ่งชนท้ายจนรถกระเด็นไปประมาณห้าเมตรด้วยนะครับรถก็เสียหายไปอีกคันหนึ่ง
ผู้ที่ก่อเหตุชื่อว่านายคำรณนามสกุลชัยศรีอายุสามสิบสองปี
มีศักดิ์เป็นอาของเด็กที่เสียชีวิต
บอกกับตำรวจว่าเขามาเช่าบ้านอยู่แถวจุดเกิดเหตุ
ตอนนั้นกำลังยืนคุยอยู่กับญาติญาติ
ตัวเขาก็เดินไปลองสตาร์ทรถนะฮะโดยยืนอยู่นอกรถ
แต่ใช้มือบิดกุญแจสตาร์ทรถ
เขาบอกว่าเขาต้องการฟังเสียงถ้อยเสีย
ทีนี้พอสตาร์ทปุ๊บเพื่อจะฟังเสียงถ้อยเสีย
เครื่องยนต์มันติด แต่ทีนี้คุณเขมสอน
พอเครื่องยนต์ติดเนี่ยรถมันพุ่งไปข้างหน้า
แล้วพุ่งไปชนกระบะอีกคันหนึ่ง
เพราะว่าเขาใส่เกียร์หนึ่งค้างเอาไว้
เขาลืมไปว่าเขาใส่เกียร์หนึ่งค้างเอาไว้
แต่ เขาพยายามจะวิ่งไปดับเครื่องยนต์แล้วมันไม่ทันนะ
ตอนที่เขาเห็นคือรถเนี่ยมันพุ่งไปชนท้ายกระบะอีกคันหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า
แต่ไม่รู้ว่ามีหลานหลานชายวัยหกขวบอะ
วิ่งเล่นอยู่หน้ารถแล้วถูกชนด้วย
ญาติมาบอกว่า เฮ้ย หลานอะนอนอยู่ใต้รถ
แล้วก็ถูกล้อรถเนี่ยเป็นล้อรถหน้าซ้ายนะฮะ
ทับอยู่กลางลำตัวเลยถึงมาดูถึงมาเห็น
แต่ก็ช่วยไม่ทันแล้วครับสุดท้ายหลานเสียชีวิต
ทุ่งใหญ่บอกว่าเด็กชายวัย
ที่มีแผลฉีกขาดมีรอยเขียวช้ำตามร่างกายที่หน้าท้องมีรอยเขียวช้ำนะฮะ
เพราะว่าถูกล้อรถทับนะครับอวัยวะข้างในเนี่ย ปอดเนี่ยฉีกขาดตับแตกนะฮะ
ล้อรถเนี่ยทับเข้าไป วันนี้ครอบครัวได้รับศพของหนูน้อยวัยหกขวบผู้โชคร้ายคนนี้
ไปทำพิธีรดน้ำศพ เมื่อช่วงบ่ายนะครับ ก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพเจ็ดวันนะฮะ
หลังจากนั้น จะเคลื่อนศพไปชาปนกิจที่วัดสายใหญ่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
คุณพ่อก็เสียใจมากนะฮะคุณพ่อเนี่ยชื่อว่านายธีรศักดิ์ชูจันทร์อายุสามสิบหกนะครับ
ก็นั่งเฝ้าอยู่หน้าโรงศพของลูกตลอดเวลา ร้องไห้ตลอดเวลานะครับ อืมค่ะ
พ่อของเด็กบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก แต่ก็จะไม่เอาเรื่องกับคนก่อเหตุนะนะ
คือนายคำรณเพราะว่าเป็นคู่เขยกันอืม
แล้วนายคำรณเนี่ยเขาก็ช่วยเลี้ยงดูลูกชายของนายธีรศักดิ์มาตั้งแต่แบบเด็กเล็กเลย
คนนี้คือนายคำรณนะฮะคนก่อเหตุนะครับคนสตาร์ทเครื่องรถแล้วก็พุ่งไปชนรถแล้วก็ทับเด็กอะ
คือนายธีรศักดิ์พ่อของเด็กบอกว่า เขาขายของกันเวลาว่างจากการขายของเนี่ยฮะตั้งแต่ลูกเขายังเล็กอะ
นายคำรณก็มาช่วยเลี้ยงดูป้อนข้าวป้อนน้ำคือเลี้ยงเหมือนเป็นลูกของนายคำรณคนหนึ่งอะ อืม
ความรู้สึกของนายธีรศักดิ์เขาบอกว่าเขาก็เหมือนกับมันขาดอะไรไปบางอย่างแล้ว
เพราะว่าลูกชายของเขาเนี่ยเหมือนกับกำลังใจของเขา
ทำให้เขามีพลังในการทำงานทำมาค้าขายมาตลอดเนี่ยนะฮะ
แต่ตอนนี้มันเหมือนขาดอะไรไปแล้วแต่ถ้าถามว่าจะเอาเรื่องเอาผิดกับนายคำรณไหม
เขาก็เอาเรื่องเอาผิดไม่ลงเหมือนกัน ค่ะ
ช่วยไปรับช่วยหาข้าวให้กิน มันก็เลี้ยงช่วยเลี้ยงแทนเราเหมือนกัน ไม่เอา
ไม่เอาความไม่เอาเรื่องเลยเพราะว่า มัน มันก็ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ ถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะ ครับ
แต่ในส่วนตัวของพ่อของครอบครัวนี้ก็ สูญเสีย
ซึ่งมีลูกสองคน สองคน
ก็ พ่อของเด็กเขาก็ไม่เอาเรื่องนะฮะ

เพียงแต่ว่าทางคดีเนี่ยยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดี

นะครับนายคำรณนะฮะตำรวจก็แจ้งข้อหา
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตนะครับ
ก็ปล่อยตัวไปนะครับเพราะว่าไม่ได้หลบหนี

รอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุตอนที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้